ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับพบว่าในการเกิดเหตุ

ชนรถกระบะคันเดียว
ส่วนรถเก๋งอีกคันในคลิปไม่ได้มีการเฉียวชนกับจักรยานยนต์
แต่ลักษณะเหมือนกับขับ
คู่กันมากับกระบะตู้ทึบคันนี้ ก่อนที่กระบะตู้ทึบจะมาจอดนะ ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแข่งกันไม่แข่งกันอะไรยังไงนะ
อย่างนั้นเลยครับ เขาอาจจะขับมาเลนขวากับเลนกลาง
แล้วอยู่ดีดีกระบะที่มาถึงก่อนเนี่ยไปจอดแช่อยู่เลนขวา ใช่ครับ
แล้วพอน้องดาฟขี่จักรยานยนต์มากับน้องบี ครับ
เห็นกระบะเอ้าอยู่ดีดีเอามาจอดนี่ ครับ
ออกซ้าย รถเก่งมาเลนกลางก็เลย หักกลับเข้าขวาก็เลยชนกระบะตู้ทึบ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
กระบะตู้ทึบคันนี้ไปจอดทำไม
เพราะวันนี้ที่มามาแต่ประกัน
ที่มาติดต่อพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องของคดี
แต่คนขับกระบะยังไม่มาครับ
อย่างนี้ไม่น่าตามยากมั้งว่าคนขับกระบะคือใคร
ไม่ยากก็ประกันมาแล้วเขาก็ต้องรู้แล้วอะครับ
มั่นใจตำรวจอยู่แล้วครับ เขาต้องต้องรู้แล้ว

เพียงแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องไป ตาม
คือในเมื่อประกันมาแล้วครับเขาก็ต้องรู้แล้วครับว่ารถอยู่ที่ไหนตอนนี้
ว่าต้องเอารถมาแล้วก็เอาคนขับมานะครับ
เพียงแต่ว่าถ้าคนขับยังไม่มาเนี่ยมันก็เป็นข้อพิรุษสงสัยได้ว่า
ท่านท่านอาจจะดื่มสุรามาไหมหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็เป็นข้อพิรุษสงสัยได้แต่ถ้าเกิดว่ามาแสดงตัวตนเลย
ตรวจวัดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นประโยชน์กับตัวคุณเองนะครับ
ถ้าตามเจอวันนี้เนี่ยเป่านี่มันไม่มันไม่รู้อยู่แล้ว
ตรวจผมก็เจอ ตรวจอย่างอื่นก็ได้ครับ ตรวจอย่างอื่นได้
ใช่ไหมคุณก็ต้องมาว่าเฮ้ยวันนั้นอะไรคุณคุณเมาแล้วก็หลับอยู่
หรือยังไงหรือคุณเกิดอะไรยังไงคุณถึงไปหยุดอย่างนั้น
เหมือนที่คุณเอกพบบอกเรามองไกลเราไม่รู้
ไม่รู้ เพราะมันไม่มีสัญญาณไฟว่าคุณจอดฉุกเฉินคุณไม่ได้เจิดไม่ได้เหยียบเบรกด้วยถ้าถ้าดูเนี่ยในนั้นคุณไม่ได้เหยียบเบรกคุณจอดเลยอะ แล้วคุณไม่ได้ กดไฟ ฉุกเฉิน ไม่มี เลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเคยด้วยตัวเองเลยครับอืม ไฟเบรกดวงที่สามมันไม่แดงออก มาด้วย เขาก็ไม่รู้ว่ารถคุณเคลื่อนอยู่หรือว่าจอดนิ่งอยู่
กลางคืนบางทีเราขับรถไปปกติเนี่ย
ไอ้รถหน้าจอดอยู่เราไประยะใกล้แล้วถึงได้เห็นถึงได้หักหลบ

แต่การที่คุณไปจอดรถตรงนั้นทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุ
แก่ความตายได้เนี่ยยังไงคุณก็มีส่วนผิดแน่นอน
นะครับผมยังยังไม่ได้บอกว่า
การขับมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้พูดเตือนพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คืออยากให้ขับช้าๆนะครับ

เพราะเขาก็ทำงานเก่งอยู่แล้วเพราะผมไปเหมือนวันนี้วันเดียวคือต่อกล้องให้เขา
เขาบอกน้องบางบัวทองกำลังมาผมคิดเลยว่าเขาเข้าถึงเทคโนโลยี
คือเขามาต่อกันแล้วสพ คือมารวมกันหมดอะ
ผมคิดในใจเลยวันนี้เพราะผมส่งกลับไปบอกที่บ้าน
แต่เขาไม่มีเวลาอ่านผมหรอกแต่บอกว่าผมบอกมีหวัง
ตำรวจส่งไลน์มาให้สพราชพฤกษ์ครับ ผมก็อยากรู้นะ
ผมก็ขอบคุณแกมากเลยผมโทรบอกแก ขอบคุณมากเลยจริง
แล้วตำรวจที่ตามไปผมผมมั่นใจเลยแหละวันนี้
เพราะแกส่งรูปมาให้คือกล้องก็เห็นว่าเลี้ยวเข้าตรงไหนตรงไหน
ผมก็ไม่เหลือ ผมก็อยากรู้เหมือนท่านผู้ชมทุกคน
ผมเชื่อว่าก็อยากรู้ว่าคนขับกระบะตู้ทึบ
วันนั้นคุณจอด ครับ ทำไม ใช่ครับ ใช่ไหม
ต่อต่อให้ถ้าเกิดไม่เกิดเหตุกับกับน้องดาฟกับน้องบีเนี่ย
มันก็อาจจะเกิดกับใครก็ได้ ถูก ต่อให้มีรถยนต์ขับตามมา
ก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุอยู่ดีแหละครับไปจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
คือในแง่ของของความเป็นธรรมทางคดีเนี่ยเอาละครับ
วันนี้ตำรวจกำลังตามคดีให้อยู่ก็คืบหน้ามากแล้ว
เพราะว่ารู้แล้วว่ากระบะตู้ทึบคือใครประกันเข้ามาแล้ว
เราได้คุยกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับน้องดาฟน้องบีครับผม
แต่เรื่องการเยียวยาอันนี้เขาเขาสามารถไปเรียกร้องหรืออะไรยังไงได้
ได้ครับเดี๋ยวการเยียวยาเนี่ยเดี๋ยวผมจะประสานไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ
ท่านว่าที่ร้อยตีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะพาครอบครัวเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้เสียหายในคดีอาญาด้วยนะครับ
ไปยื่นเรื่องเพื่อขอรับเงินเยียวยานะครับในฐานะที่เสียชีวิต
ส่วนพิสูจน์ถูกผิดเดี๋ยวว่ากันไปแต่เราไปทำเรื่องขอรับเงินเยียวยาได้นะครับ
คุณต้องได้คุยกับทางทางครอบครัวน้องบีบ้างไหมครับ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง คือผมก็คือก็อยากไปคุยแหละครับ
แต่ผมว่าตอนนี้อารมณ์ผมไม่รู้อารมณ์เขาจะเป็นยังไง
ผมก็ไม่กล้าไปเหมือนกัน แต่ถามว่าเป็นห่วงน้องไหม
ผมก็รู้จักน้องแต่ผมก็ คือผมก็ได้แค่ถามน้องหน่อยว่า
บีเป็นไงบ้างบอกฟื้นนะผมบอก อย่างนั้นก็ถือว่าน้องผมก็
อย่างนั้นก็แฟนมันก็ยังไอ้นี่ก็เราก็รับในส่วนของเราไปแค่นั้นครับ
เพราะที่ตามเนี่ยผมไม่ได้คิดถึงเรื่องเยียวยานะ
ผมคิดถึงว่าที่ตามเนี่ยคือพี่ชายตามคือแบบ
ต้องเอามาดำเนินคดีอะไรให้ได้แค่นั้นเอง
คือผมลืมเรื่องพวกนี้ไปเลยนะผมบอกเลยนะเรื่องเยียวยาเพราะหนึ่ง
มันดูว่าเหมือนเราก็ผิดแต่ผิดไม่ผิดมันคือที่
ตำรวจบางบัวทองแกแนะนำนะว่า หาหลักฐานเอามารวมกันเยอะ
มันก็จะได้ดูว่าเหตุผลจะเป็นยังไงก็สารท่านตัดสินอยู่แล้ว
ครับ ครับ คือใครถูกใครผิด ใช่ครับ
ก็ว่ากันไป มันเราไปตัดสินแทนไม่ได้อยู่แล้วครับ
เพียงแต่ไม่อยากจะติดค้างอยู่ในใจว่า ทำไมคุณไม่ช่วย
ใช่ครับ อันนี้โคตรติดค้างเลยครับ น้องผมหน่อยเหรอ
บอกตรงเลยว่า โคตรขาดใจตั้งแต่วันแรก
โคตรคาใจเลย ใช่ครับที่ผมไปคือตอนแรกผมคิดว่าน้องผมจะรอด
ผม แทบ ผมไปคุยกับที่บ้านผมก็เห็นเขาหน้าตาไม่ดี
ผมก็คือคือเราคุยก็ปอบกันจะไปร้องไห้ด้วยกันเปล่า
ผมก็กลัวสิ่งที่เราทำมันเสียไปถ้าสมมุติว่าไม่ตาม
ไม่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อจับไม่ได้ขึ้นมาน้องเรา ฟรีเลย ตายฟรี
ถ้าไม่ออกมาพูดไม่ออกมาคุยไม่ออกมาสื่อสารกันเนี่ย
ผมผมกลัวหลุดครับแค่นั้นเอง กลัวหายกล้องลบบันทึกอะไรอย่างเงี้ย
หลายอย่างมันมองได้หลายแง่ครับเพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มัน
ก็มีที่แบบเจ็ดวันหนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ครับห้าวันสามวัน
บางที่ก็ไม่ได้ใส่เมมก็ยังมีเลยพี่ตามร้านค้าตามอะไรบางทีอะ
มองได้หลายแง่ครับผมก็กลัวมันพลาดไปสักตัวนึงแล้วมันจะต่อจิ๊กซออะไรไม่ได้
แค่นั้นเอง อย่างน้อยหามาคนละข้อมูลคนละตัวก็เหมือนวันเนี้ย
ที่ผมไปเอากล้องหมู่บ้านอะ แล้วก็พี่เขาบอกเวลาละน้อง
ผมบอกว่าผมเอาคลิปเวลาผมถ่ายเวลาให้พี่เลยครับ
พี่ต่อจากคลิปนั้นได้เลย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง